มีต้นมะพร้าวที่แปลกอีกนะคะอาจจะแปลกขนาดไหนก็รีบไปดูสิจ๊ะ
นี่คุณผู้ชมต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ มะพร้าว
มันมีอยู่สามยอด ต้นนี้ค่ะมันยืนสูงเด่นเป็นสง่าอยู่เหมือนกัน
ภายในบริเวณวัดนาปรังตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพ
ยาว ลำต้นเนี่ยสูงประมาณสิบห้าเมตรรอบลำต้นมีขนาดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นิ้ว พยาว
มันไม่ได้มีต้นเดียวด้วยนะมีถึงสองต้นด้วยกัน
คุณผู้ชมค่อยสังเกตกันไปนะคะ คือต้นหนึ่งเนี่ยนะมันจะมียอดออกมาสองยอด
ค่อยดูภาพไล่จากโคนต้นขึ้นไปยอดนะคะนี่เขาถึงเรียกว่าสุดยอดจริง
ก็จริง ปลายยอดแตกยอดออกมาอีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ชาวบ้านบอกหาดูได้ยากมากแบบนี้ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
เขาก็เลยฮือหากันมากราบไหว้กันตามความเชื่อแหละนะ
ทีนี้หลวงพ่อพระครูวรพงศ์คณรักษ์เจ้าคณะอำเภอปงจังหวัดพยาวเนี่ยนะ
ท่านบอกว่าต้นมะพร้าวสามยอดและสองยอดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะปลูกไว้นานแล้วล่ะ
อ่ามันมาจากลูกมะพร้าวเพียงลูกเดียวเท่านั้น
เฮ้ยจริงดิ แล้วมันก็แตกยอดออกมาเป็นแบบเนี้ย โอ้โห
ชาวบ้านเขาเชื่อนะว่าต้นมะพร้าวลักษณะนี้จะต้องมีเทพอารักษ์อาศัยอยู่
อืมก็ถือว่าแปลกแหละคุณผู้ชมเพราะมันเกิดมาจากลูกเดียวอะ
พร้าวลูกเดียวแตกออกมาเป็นสามต้นแบบนี้นะคะ
ทางวัดเขาก็ยืนยันว่านี่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ไม่มีการตกแต่งดัดแปลงสายพันธุ์แต่อย่างใด
ถ้าใครอยากจะไปเห็นต้นมะพร้าวแปลก

ถือว่าได้มาทำบุญกันที่วัดด้วย
ที่วัดนาปรังจังหวัดพยาวนะคะ
ก็เป็นความแปลกที่ค้นพบอีกที่หนึ่งนะคะ

ที่แปลกตรงที่ใบมัน

ที่แปลกที่ยอดก็แล้วแต่